คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องของจุดเชื่อมต่อการเดินรถนะคะ
ระหว่างสถานีเตาปูนของรถไฟฟ้าสายสีม่วง
และสถานีบางซื่อของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
คาดว่าจะแล้วเสร็จและให้บริการได้ในเดือนมีนาคมปีหน้าค่ะ
คณะกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนหรือรอฟมมีมติเห็นชอบ
เป็นผู้เดินรถเชื่อมต่อหนึ่งสถานี
ระหว่างสถานีเตาปูนของสายสีม่วงหรือสายฉลองรัฐ
และสถานีบางซื่อของสายสีน้ำเงินหรือสายเฉลิมรัชมงคล
ในลักษณะสัญญาจ้างชั่วคราว โดยจะรวบรวมรายละเอียดให้แล้วเสร็จ
เพื่อส่งให้กระทรวงคมนาคมพิจารณาภายในสัปดาห์นี้
นายพีรยุทธ์สิงห์พัฒนากุลผู้ว่าการรฟมคาดว่า
คาดว่าจะแล้วเสร็จและสามารถเปิดเดินรถได้ในเดือนมีนาคมปีหน้า
เพื่อความสะดวกของผู้ใช้บริการต้องมีบัตรโดยสารร่วม
ซึ่งในระหว่างรอการพิจารณาจะจัดรถโดยสารประจำทาง
และรถไฟรับส่งผู้ที่มาใช้บริการระหว่างสถานีค่ะ
สำหรับการเปิดใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วง
ในวันที่ หก สิงหาคมนี้เป็นวันแรก
จะมีรถให้บริการทั้งหมด แปด ขบวนนะคะ

ส่วนในวันธรรมดาจะเพิ่มขบวนรถให้เพียงพอต่อการให้บริการต่อไปค่ะ